ส่วนคนที่ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจท่องเที่ยว
เขาจะเขาเรียกอะไรนะ

ว่าการกระทรวงการคลังแถลงบอกว่า

ครบรอบครบหกรอบ
หัวเพื่อให้สมพระเกียรติและขอให้ประชาชน
มีส่วนร่วม อีกส่วนสำคัญคือการลดภาระประชาชนเช่นพักหนี้เกษตรกรและธุรกิจขนาดเล็ก
เท่าไหร่ดีกี่ปีกี่ปีครับ สาม ปีนะฮะลดราคาน้ำมันดีเซลซึ่งเป็นฐานของต้นทุนของของแทบจะทุกอย่าง สาม ปี
ครับ นะครับลดเท่าไหร่ให้เท่าไหร่ดีให้ต่ำกว่าสามสิบบาทต่อลิตรเริ่มยี่สิบกันยายนนี้ครับ
โอ้โหนี่ไม่กี่วันเริ่มแล้ว ลดค่าไฟ ลดค่าไฟฟ้าจากยูนิตละ เท่าไหร่นะ สี่จุดสี่บาทสี่สิบห้าสตางค์ นะฮะลดเหลือสี่บาทสิบสตางค์ครับ ค่ะ ครับ
คุณผู้ชมในรอบบินเดือนกันยายนนี้เลยส่วนท่องเที่ยวท่องเที่ยวอ้าวใครทำธุรกิจท่องเที่ยวฟังทางนี้
เขาจะนะครับ ไม่ต้องขอวีซ่าเนี่ยใช้คำนี้ดีกว่า ถ้าเป็นถ้าเป็นเอ่อมาจากจีนมาจากคาซัคสถาน
จีนนี้เราคงไม่ต้องบอกเราคงไม่ต้องบอกว่าทำไมเพราะเราเป็นตลาดที่เราอยากให้เข้ามาอยู่แล้ว
หนาวไล่มาหนาวไล่มาปั๊บคนมีตังค์เนี่ยคนมีตังค์ทางทางแถวนั้นอะหรือแม้กระทั่งตะวันออกกลางเนี่ยนะครับ
เขาจะมาเที่ยว แล้วสถิตินะพี่เบิร์ตคือที่ผ่านมาก็มีเพิ่มมากขึ้นทุกปีด้วย
นี่แหละนอกจากเขาจะมาเที่ยวเสร็จปั๊บเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาเขามาแบบว่ามาเที่ยวด้วยแล้วรักษาสุขภาพด้วย
สังเกตโรงพยาบาลในในกรุงเทพมหานครเนี่ยเดี๋ยวนี้นะโอ้โหไปโรงพยาบาลรองรับชาวต่างชาติแล้วแบบคนรวยๆอะ
ศูนย์ wellness center นะ Anti aging ทั้งหลาย ใช่ใช่ นี่แหละครับยกเลิกวีซ่านะครับ
นอกจากนี้ยังมีเอาอันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละยังมีเรื่องของการปรับจ่ายเงินเดือนข้าราชการ
จ่ายเป็นวิกเป็นวิกอ่าเป็นวิกหรือว่าเป็นวีคนั่นแหละครับ
คุณผู้ชมฮะแต่อันนี้ก็คือสิบสี่วันจ่ายทีนะครับ
คาดว่าจะเริ่มหนึ่งมกราคมสองพันหกสิบเจ็ดเดี๋ยวเรื่องนี้เรามีโพลด้วยนะ
เราจะมีโพลด้วยในข่าวเช้าหัวเขียวให้แสดงความคิด
เดี๋ยวจะฟังท่านเศรษฐาก่อนครับ
ค่าไฟฟ้าเป็น สี่จุดหนึ่งศูนย์ สี่บาทสิบสตางค์ต่อกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง
ซึ่งจาก สี่บาทสี่สิบห้า นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ผมเชื่อว่า เยอะกว่าที่พี่น้องคาดไว้
เริ่มในรอบบินเดือนกันยายนนี้เป็นต้นไป
ผมตระหนักดีครับว่าเรื่องของกระแสเงินสดของทุกๆคนในกระเป๋าเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
เราถึงมีการดำริให้การให้เปลี่ยนการจ่ายเงินข้าราชการ จากเดือนละหนึ่งรอบ เป็นเดือนละสองรอบ
โดยรายละเอียดก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง
จ่ายเป็นสองรอบเนี่ยอย่างน้อยจะได้ตัดปัญหาเรื่องเงินสดไม่พอในกระเป๋า
ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินหนี้นอกระบบอะไรแบบนี้
คือเรื่องนี้ใจเย็นพี่น้องข้าราชการวันนี้เบิร์ตอยากจะให้ดูข่าวยาว
ไปถึงข่าวเช้าหัวเขียวเพราะเราจะทำโพลกันด้วยนะครับ
ท่านอธิบดีกรมบัญชีกลาง
ท่านบอกว่าการปรับจ่ายเงินเดือนค่าราชการเป็นสองรอบนะครับ
แก่ข้าราชการทั่วประเทศกว่าสองล้านคนนะครับ
ส่วนขั้นตอนการจ่ายอาจจะต้องปรับระบบเพื่อรองรับ
แต่คาดว่าไม่มีปัญหาทำได้
คือท่านถ้าท่านยกตามกรอบเวลานั้นก็ทำให้ทันเอาว่ากันง่ายๆนะครับ
ส่วนกรมเนี่ยอาจจะเสนอรัฐบาล
คือเสนอรัฐบาลว่า จะมีข้าราชการคนไหน
อยากจ่ายแบบครั้งเดียวไหมอยากจ่ายแบบสองครั้งไหม
คือต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ก็มีความเห็นออกมาทั้งสองด้าน
บางคนก็เห็นด้วยนะครับบางคนก็ไม่เอาอยากจะได้แบบเดิม
ใช่ค่ะเรื่องนี้ก็ถือว่ากระทบกับประชาชนนั่นแหละ
แล้วก็กระทบกับประชาชนในวงกว้างด้วย
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะเดี๋ยวตามประเด็นนี้กันต่อแต่ว่า